ความหล่อเนี่ยหล่อแท้หล่อจริง
อย่างพี่นีโนเมธานีเนี่ยตอนนี้อายุห้าสิบสองแล้ว

เหมือนเดิมเหมือนกับสตาร์ฟเอาไว้นะคะ
ซึ่งเป็นเพราะอะไรแล้วกับข่าวที่ว่ามีสาวคนใหม่ชวนไปออกเดท
ไหนจะข่าวว่าพี่นีโน่ชอบผู้ชายเมาส์กันไปได้

ตอนนี้ไม่มีครับแล้วก็ไม่มีผู้ชายด้วยนะครับ

นะครับ แต่ว่าสาวกุ๊กกิ๊กล่ะคะพี่โน่
กุ๊กกิ๊กก็มีบ้างครับตามตามวาระตามเวลามันจะขาดไปเลย

ไปกินคงกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็มีบ้างนะครับ

ใช่ธรรมดามันเป็นอาหารที่บำรุงจิตใจผู้ชายอยู่แล้วนะครับ

คือตอนนี้ผมว่าผมอยู่ตัวคนเดียวก็สบายดีนะ
เพราะว่าหลายเรื่องอาจจะเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างจะเป็นคนที่ รักอิสระ

ส่วนข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือพี่นิโน่บอกเราเป็นที่แรกเลยนะคะว่า
พี่โอวรุษเตรียมจะคัมแบ็คคืนสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวกับงานพิธีกรคู่
โดยตอนนี้เนี่ยพี่นีโน่กำลังหาบ้านพักที่กรุงเทพให้กับพี่โอนะคะ

แล้วจ้า

มีแนวโน้มนะครับ
กำลังจะมีรายการกลับมาทำด้วยกันใหม่

ผมก็ดีใจแทนโอด้วยไงเพราะว่า
ใครรับเขาแล้วไงก็ปรากฏว่าคนยังนึกถึงโอกับโน่อยู่
แต่พี่โอแกตอนนี้แข็งแรงหล่อหรือยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแต่ว่าให้หล่อเหมือนเดิมคงต้องใช้เวลากว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับ
เพราะว่าตับแกพังหมดแล้ว ก็ ค่อยๆค่อยๆฟื้นฟูนะครับ

คือก่อนหน้านี้พี่โอเขาไปขายกาแฟอยู่ที่เชียงใหม่
เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนกลับมาเขาจะหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิมหรือเปล่า